มันไม่ใช่แมวมีเจ้าของด้วยมันแมวป่าแมว

สองเจ็ด รอพี่พี่ข้างพี่ข้าง ต้องตัด
เหี้ยแม่งตกใจอย่าของเฉย

คล้องไว้แล้วตัดคนนะไม่งั้นมันมันมันโดด
บ่
เดี๋ยวหลบ พันคมไม่แมว ฉีดใต้ผิวหนัง ฉีดเขาเนี่ยสะโพก ฉีดตรงไหน

มีอีกมีบันไดอีกอันหนึ่งไหมคะ

แมว อย่าเพิ่งขู่มาช่วยแป๊บนึง โอเคปะ เออไม่เป็นไร
ทาปากไว้นั่นแหละเออ อย่างนั้นแหละโอเค เออถอยเอาบันไดมาแล้วมาจับ
ไป แม่เขาปาก เขาพอไว้เขาพอไว้ มันขัดอยู่ เดี๋ยวต้องไปจ่ายตังค่าหมอ
มีกระสอบไหมครับ กระสอบเหรอ ผ้าก็ได้ ผ้า เนี่ย

ไปรถเอ มา ผม ขี้เด็กตูด เอากระสอบไป เข้ามา ขี้ดิขี้ จับตรงหัวหนังหัว เอาฝาถังออก
เอาพอพอใครจะฉีดตรงไหนเอา ไป โอ้โหขึ้นยากจุง เอาเลย ลูกแป๊บนึง โอ้ยอย่าดิ้นดิลูก เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป เดี๋ยวจะจับขา เอ็กมือมือจับหัวประคองไว้ตรงไม้เลยที่ที่

สียบมือกูเลยเนี่ย อะจับขาไว้ ขาตึงไป จับเนื้อไม่ได้ ไอ้ ที่ประตูข้างนี้ ไม่ใช่ตีน นิดนึง นิดนึงนิดนึง ร้อย
ถ้ามันเจ็บมันก็ไม่ซึม ดีนะแม่ ที่จะผ่า เขามีลูก วัน วันนี้วันนี้อาชีพสายโหด ซีกเดียว มัน ขาขาเนี่ย เดี๋ยวมึงดิ้นไปดิ้นมา ถอดดิ ครับพี่
ไม่ไม่เอาถุงครอบ เราจะตัดบนมันไม่ได้หรอก
โอเค จอดตรงนี้เหรอ ระวังขา เอ็ก เอ็ก เอ็ก กินแล้วเหรอ ไปล้างมือมั้ง
อันนี้เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่

ทำป้าทำไม่เป็น
อย่าอย่าอย่าปล่อยแนวนะ อ่าขยับไปเลยไม่หลุดง่ายอันนั้นหลุดง่ายเอาละ

เข้าไป ใส่ถุงมือดิถุงมืออีกมืออะ

ไล่ลงมา เอาหัวไปเนาะ

เย็นเย็น

ยาบาลใช่ไหม
จะเป็นผัว